อีแตนชนเข้ากับรถพยาบาล
คือรถพยาบาลไปส่งผู้ป่วยเรียบร้อยแล้วนะ
กำลังจะขับกลับโรงพยาบาลปรากฏว่าอีแตนคันหนึ่งค่ะ

เร็วแค่ไหนคุณผู้ชมดูสภาพรถพยาบาลดิ
มองแทบไม่เห็นว่าเป็นหน้ารถเลยค่ะ ยับเยินจริง โอ้โหยับเยินเลย
แล้วคนขับรถพยาบาลบาดเจ็บสาหัสติดอยู่ในรถเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยหน่วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่งจุดอำเภอโชคชัยต้องรีบกันนำตัวของคนขับเนี่ย
ออกมาจากรถนะคะซึ่งทราบชื่อก็คือนายศักดิ์ชัยชาญปรีชาอายุยี่สิบสี่ปี
คนนี้บาดเจ็บสาหัสนะคะดูได้จากสภาพรถพยาบาลนะ
ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลโชคชัยส่วนรถอีแตนก็พังยับไม่แพ้กันเหมือนกันนะคะ
ห่างออกไปห้าสิบเมตรสภาพเนี่ยขาดเป็นสองท่อนเลยค่ะ
ทะเบียนอีแตนคือคอระคังขอไข่เจ็ดศูนย์สองห้านมนะคะ
เขาบอกว่ากระบะหลุดออกจากตัวรถรถขาดเป็นสองท่อน
มีนายเชยเคลิ้มกระโทกวัยห้าสิบสองปีเป็นคนขับนอนบาดเจ็บอยู่ริมถนนค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายคอนบุรีโชคชัยบ้านพระโค
เป็นทางแยกใกล้กับสะพานนาปูเป็ดในตำบลกระโทกนะคะ
ตำรวจสพโชคชัยเขาสอบสวนมาก็รู้มาว่ารถตู้ของโรงพยาบาลคอนบุรีคันนี้เนี่ย
กลับมาจากส่งผู้ป่วยไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา

พอถึงจุดเกิดเหตุนายเชยที่ขับอีแตนเนี่ยจะไปซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ
เลี้ยวออกมาจากซอยกระทันหัน รถพยาบาลออกมาทางตรงแล้วก็เลยมันเบรกกันไม่ทันแล้วค่ะ ค่ะ
พุ่งชนกันเต็มประสานงากันไปเลยนะคะ
กระบะของอีแตนก็เลยหลุดขาดสองท่อนเพราะว่าโดนเข้าไปกลางลำ
ส่วนรถพยาบาลก็หน้ายุบอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ